เกาะติดคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาดาราสาวชื่อดังนะฮะ

อายุเธอเพิ่ง สามสิบเจ็ด ย่าง สามสิบแปด เท่านั้นอย่างที่ตามข่าวกันมาตลอด
กุมภาพันธ์ ไปล่องเรือสปีดโบ๊ทกับเพื่อนไปกันเนี่ย

เพื่อนบอกว่าจะไปปัสสาวะแล้วก็พลัดตกลงไป
หาไม่เจอแล้วก็เสียชีวิต

ซึ่งเป็นพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรี
คดีอยู่ที่สพเมืองนนทบุรีนะครับ
วันนี้ได้แถลงความคืบหน้าเรื่องการสอบสวนสืบสวน
คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมดาราสาวชื่อดัง
ทีมแพทย์ก็มาแถลงด้วย
เดี๋ยวท่านผู้ชมค่อยฟังแล้วก็ค่อยไล่ไปนะครับ

เงื่อนงำแล้วก็สังคมยังติดใจสงสัยกันอยู่
ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่บนเรือ
พลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิตร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
นำทีมเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐาน
แถลงความคืบหน้าการสืบสวนสอบสวน
คดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา

จำลองสถานการณ์เทียบเคียงกับวันเกิดเหตุมา
มีแซนนะที่นั่งอยู่ท้ายเรือที่บอกว่า
ได้เห็นเป็นคนสุดท้ายว่าแตงโมมาปัสสาวะ

คืนนี้เดี๋ยวจะจำลองอีกนะครับ

ที่ต้องพาไปชี้จุดเกิดเหตุอย่างละเอียด
ใช้เรือรุ่นเดียวกันนะ

รุ่นเดียวกันเลยสถานที่จุดตกเวลา
เอาให้ตรงกับวันเกิดเหตุเลยคืนยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
แล้วได้มีการซักถามข้อสงสัยเพิ่มเติม

เอาไปวิเคราะห์กับคำให้การของพยานทุกคนในเรือ

ว่ามีความสอดคล้องหรือว่าขัดแย้งกันหรือไม่อย่างไร
เมื่อแซนมาเนี่ยอีกสี่คนจะตรงกับที่แซนบอกเมื่อคืนไหม

พบเส้นทางของเรือและความเร็วของเรือ
ทำให้ตอนนี้ตำรวจทราบพิกัดจุดที่แตงโมพลัดตกจากเรือแล้ว
คือห่างจากสะพานพระรามเจ็ดมาทางสะพานพระราม๕
ประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยเมตร
ซึ่งสอดคล้องกับคำให้การของคนตกปลาสี่คนที่เห็นเหตุการณ์
ที่มาให้การกับตำรวจบอกว่าเห็นเรือลำนี้
ลำที่เกิดเหตุที่คุณปอเขาขี่เขาขับไปเนี่ย

ก่อนจะชะลอเครื่องยนต์แล้วกลับหัวเรือในพิกัดตรงที่บอก
คือห่างจากสะพานพระรามเจ็ดมาทางสะพานพระราม๕
ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เมตร
ชุดพิสูจน์หลักฐานพบว่าเรือลำนี้
ใช้เส้นทางไปตามคำให้การจริง
ความเร็วของเรือเจ้าหน้าที่บอกว่า
ขอรวบรวมเก็บไว้ในสำนวนก่อน
แต่พบว่าบริเวณจุดเกิดเหตุ

แล้วขับวนอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
การตรวจเรือนะครับ
ทางเจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็ได้ เก็บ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

ทำไมมีแผลบนร่างกาย เรื่องนี้ตำรวจก็แถลงนะครับ
ตำรวจบอกว่าทีมแพทย์นิติเวศได้ตรวจร่างกายจ๊อปพร้อมกับเพื่อนทั้งสี่คน
รวมเป็นห้าคนที่เหลือบนเรือเนี่ยเบื้องต้นพบว่าจ๊อปมีบาดแผลที่แขนคล้ายรอยขีดขวน
แต่มีขนาดใหญ่กว่าเล็บ ส่วนรอยฟกช้ำหลังหัวไหล่เกิดจากการถูกของแข็งกระแทก
แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเกิดจากอะไร อายุของแผลคือประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน
ซึ่งพนักงานสอบสวน จะต้องไปขยายผลสอบปากคำเพิ่มเติมว่าเกิดจากอะไร
ถ้าอายุของแผลห้าถึงเจ็ดวัน คุณแตงโมตกเรือวันนั้นยี่สิบสี่กุมภาพันธ์วันนี้หนึ่งมีนาคม
ก็ประมาณนั้นนะฮะประมาณช่วงเวลาเดียวกัน
ส่วนผลการตรวจสอบสภาพศพของคุณแตงโมตำรวจแถลงว่าแพทย์นิติเวชระบุว่า
เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจปอดและหลอดลมพบโครน
ส่วนในกระเพาะพบเศษโครน สำหรับบาดแผลตามร่างกาย
มีพบตั้งแต่ช่วงล่างลงไปก็คือช่วงขา
โดยพบแผลใหญ่เพียงแห่งเดียวที่ต้นขาขวาซึ่งเกิดจากของมีคม
อาจจะเป็นใบพัดเรือก็ได้แต่ต้องใช้เวลาในการนำเนื้อเยื่อ
บริเวณบาดแผลไปตรวจสอบก่อนส่วนสาเหตุที่ตกเรือ
ใครทำให้แตงโมตกเรือหรือว่าตกเอง
ตำรวจบอกว่าต้องขอใช้เวลาในการสืบสวนสอบสวนก่อน ค่ะ
ส่วนการตรวจสอบกระเพาะปัสสาวะของคุณแตงโม
เพื่อจะได้สิ้นสงสัยว่าเอ๊ะตกลงคุณตังโมเนี่ยไปปัสสาวะจริงหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าสภาพศพของคุณแตงโมตอนที่ลอยน้ำขึ้นมา
แล้วก็เจ้าหน้าที่ได้รับมาตรวจชนะสูตรมาพิสูจน์อย่างละเอียด
มันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีการเปลี่ยนแปลงหลังเสียชีวิตค่อนข้างมาก
ทำให้หูรูดกระเพาะปัสสาวะเน่า ไม่สามารถตรวจเจอปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะได้
จึงไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ามีการปัสสาวะก่อนเกิดเหตุหรือไม่
แต่ อยู่ในระหว่างการนำผ้าอนามัยที่พบในเสื้อผ้าของคุณแตงโมเนี่ย
ไปตรวจเพื่อหาร่องรอยปัสสาวะเพราะเจ้าหน้าที่พบผ้าอนามัยแผ่นเล็ก
แต่ต้องไปตรวจสอบก่อนว่ามันมีรอยปนเปื้อนเนี่ย
รอยปนเปื้อนจากอะไรยังไงกันแน่ ค่ะ
อย่างเช่นปัสสาวะ หรือว่าประจำเดือนหรือว่าอะไรยังไง
พบที่บอดี้สูตรนะ ส่วนการตรวจหาสารเสพติดในห้าคนบนเรือ
แล้วก็หลักฐานต่างบนเรือยังไม่พบหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด
ตอนนี้ทั้งห้าคนยังไม่ถึงขั้นตอนการต้องไปเข้าห้องจับเท็จ
ทุกอย่างต้องเดินไปตามกระบวนการ เจ้าหน้าที่บอกว่า
ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำงานอย่างละเอียดก่อนเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ขณะนี้พนักงานสอบสวน ซึ่งตั้งเป็นคณะสอบสวนสืบสวนของ
แล้วก็มีส่วนของตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยมาช่วย
กำลัง ไล่พยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับทุกคน
ที่เกี่ยวข้องใครที่มีความเห็นในโลกโซเชียลยังไง
หรือ ข้อมูลไปแตกกับใครเนี่ย
ตอนนี้เราต้องเชิญมาสอบปากคำทั้งทั้งหมดทั้งสิ้นนะฮะ
ทีนี้ค่ะดิฉันขอต่อเนื่องจากประเด็นที่คุณภาคภูมิพูดเอาไว้
คือประเด็นของในจ๊อปเนี่ยค่ะวันนี้มันเป็นเรื่องใหม่จริงนะคะ
คือถ้าย้อนกลับไปก็เริ่มตั้งแต่ทางชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกต
มันก็เลยนำมาซึ่งในจ๊อปไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
เมื่อวานนี้ตอนกลางวันแล้วเขาก็เอาเสื้อไปด้วยเขาบอกว่าเนี่ยเสื้อผมยังไม่ได้ซักเลย
มันไม่ได้ขาดครับทีนี้พอเขาอธิบายในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยเสร็จ
ออกมาจากสตูดิโอก็มีนักข่าวจากรายการเรื่องเล่าเช้านี้ของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา
ไปสัมภาษณ์ในจ๊อปเพิ่มเติม แต่สัมภาษณ์ก่อนจะออกมาหน้าตึกตรงนี้นะ
อันนี้ภาพก่อนหน้านะอันนี้เขาออกมาแล้วไปสัมภาษณ์คือจะเอาข้อมูล
ไปให้พี่ยุทธเนี่ยเล่าในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ของเช้าวันนี้ อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดของทางช่องสามนะคะ ขอบคุณช่องสามด้วยนะคะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือนักข่าวไปขอสัมภาษณ์ในขอบคุณด้วย
จ๊อปเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อ แล้วก็มีการคุยกันในจ๊อปก็ถามว่าต้องให้ถอดเสื้อเปลี่ยนเสื้อให้ดูเลยไหมล่ะ วันนี้ตัวนั้นจริงๆ
นักข่าวก็เลยบอกว่าถ้าพี่ถอดได้ก็ถอดเลย
พอถอดปุ๊บนักข่าวสังเกตเห็นว่าเอ๊ะในจ๊อปมีแผล

เป็นแผลฟกช้ำใต้รักแร้ขวาเท่าลูกมะนาวได้ และมีรอยแผลขีดข่วนตกสะเก็ด
มีแผลคล้ายถูกขวนเป็นรอยแดงที่บริเวณลำคอ
นักข่าวเลยถามว่าแผลอะไรพี่

จ๊อปโมโหค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ

โมโหฉุนเฉียวและขอให้ลบภาพนี้
โอ้โห นักข่าวเขาบอกจะลบได้ยังไงอะ

ไม่ได้แค่ลบธรรมดาแบบฟอร์แมทใหม่เลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวเองก็ไปบอกปอ

ปอก็มาคุยกับนักข่าวว่าลบให้ลบออก
ลบออกขอดูซิว่าลบหรือยัง

ทีมข่าวของเราได้คุยกับน้องนักข่าวคนนี้เลย

หลังจบรายการโหนกระแส

ที่มาออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยนั่นแหละ

จ๊อปยอมให้สัมภาษณ์คนเดียว
แล้วก็ถามเรื่องเสื้อนะคะว่าตกลงขาดไม่ขาดหรือยังไง

นักข่าวเขาเห็นแผลนักข่าวเขาสงสัย
นักข่าวเขาก็เลยถาม

แล้วก็บอกกับนักข่าวว่าอุ้ยผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
แล้วก็ตอบนักข่าวว่าสงสัยล้มบนเรือ
นักข่าวก็เลยต้องถามต่อว่าอ้าวแล้วล้มบนเรือล้มยังไง

ว่าแผลคุณได้มายังไง

คอกใส่นักข่าวว่าถามแบบนี้ผมไม่โอเคเลย

นักข่าวก็พยายามจะอธิบายนะคะว่าที่ถามไม่ได้จะไปกล่าวหาอะไร
แค่สงสัยและอยากให้จ๊อปได้อธิบายไง
จ๊อปล้มแบบไหนตรงไหนยังไง
จะได้ชี้แจงเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวจ๊อปเองนะ

พอถึงตรงนี้จ๊อปไม่ให้สัมภาษณ์แล้วจ๊อปไปคุยกับปอ

ก็บอกว่าก็เพิ่งรู้เพิ่งเห็นแผล

ลบคลิปสัมภาษณ์จ๊อปและลบภาพออกได้ไหม

ให้ฟอร์แมทการ์ดคือเอาภาพออกทั้งหมดเลย
ฟอร์แมทใหม่หมดเลยอะก็กลัวว่าจะไปกู้ได้อะไรได้
คือแบบคือเอาแบบไม่ให้มีภาพนี้ไม่ให้มีภาพนี้เลย
สุดท้ายนักข่าวก็เลยต้องตัดสินใจลบภาพนะคะ

แล้วก็ให้ปอดูเลยว่าเนี่ยลบแล้ว

นักข่าวก็เลยบอกว่าลบภาพที่คุณอยากให้ลบละ
ถ้าอย่างนั้นขอสัมภาษณ์ใหม่อีกรอบหนึ่งได้ไหมล่ะ

บอกว่าก็พูดไปหมดแล้ว

ถ้าอธิบายแบบตรงไปตรงมา

แล้วก็ยอมให้สัมภาษณ์ยอมให้ถ่ายภาพแบบปกติเนี่ย
นักข่าวไม่มีทางจะไปปรักปรำอะไรคุณได้นะคะ

ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงที่มันเรื่องจริง

ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันยิ่งทำให้เกิดประเด็นที่คนถกกันต่อ

ทำไมถึงขั้นต้องให้ลบภาพให้ลบการสัมภาษณ์ในช่วงเวลาตรงนี้ไป
เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันมีข้อสงสัยว่า
มันมี การทำร้ายหรือมันมีการทำอะไรยังไงกันบนเรือก่อนที่คุณแตงโมจะตกเรือหรือเปล่า
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะในเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์ว่าถ้าบริสุทธิ์ใจ
คุณจะโมโหนักข่าวทำไม
ซึ่งคุณปอบอกว่าโอ๊ยแผลเนี่ยมันเกิดขึ้น
หลังจากที่คุณตังโมตกน้ำไปแล้ว
แล้วช่วยตามหาอยู่เนี่ยไปล่งไปลื่นอะไรบนเรือใช่ไหม

ซึ่งพอ พอตอนเช้าวันนี้เนี่ย

แล้วก็เนี่ยได้อ่านบทข่าวตามที่นักข่าวเขารายงานเนี่ย
คือมาสั่งให้ลบภาพกันอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วถ้าคุณปอล้มบนเรือหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้ว

ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ

ไปดูภาพข่าวต่าง
แล้วไปไล่ดูเป็นรายบุคคลเลยด้วยซ้ำนะฮะ

เห็นมีรอยขีดขวนที่ต้นแขนด้านขวา

มีรอยฟกช้ำที่แขนซ้ายด้านใน

ก็มีรอยยาวคล้ายรอยเล็บขวน

ส่วนอาจ๊อปก็แน่นอนว่ามีรอยฟกช้ำ

คอก็มีรอยคล้ายรอยขีดขวน

ติอะไรยังไงหรือเปล่านอกจากคุณแตงโมปวดปัสสาวะจะไปท้ายเรือ
แล้วก็ไปพลัดตกลงไปตามที่คนในเรือเขาบอกนี่นะฮะ ค่ะ
แต่สุดท้ายนะคะตำรวจก็เลยบอกว่าเพื่อความชัดเจนและให้สิ้นสงสัยนะคะ
ครับตำรวจเรียกเพื่อนของคุณแตงโมที่อยู่บนเรือ
นะคะ นางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์คือกระติกนะคะ
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโม
ให้ทีมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจตรวจร่างกาย
นำเสื้อผ้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุ
ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบเพิ่มเติม
การตรวจวันนี้มีการตรวจ ดี เอ็น เอ
ตรวจเส้นผมตรวจร่องรอยทั้งหมดบนร่างกายค่ะ
นาฬิกายี่สิบห้านาทีจ๊อปมาถึงโรงพัก

นักข่าวก็ถามตะโกนถามจ๊อปเลย
ว่าทำไมต้องให้ลบคลิปทำไมต้องให้ลบภาพ

หลังจากในจ๊อปเข้าห้องไปตรวจร่างกาย

ได้ขอไม่ให้นักข่าวบันทึกภาพนะคะ
ก็บอกให้สื่อขยับถอยห่างออกไปหน่อย

เดี๋ยวจ๊อปจะไม่ได้ออกมาอธิบายกับนักข่าวนะ

นักข่าวก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกอย่างนะคะ

แต่ก็ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้ว

ก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากมายสักเท่าไห

ยังไงก็ต้องถอยไม่งั้นวันนี้ไม่ได้ออก ผมยืนยันเลยครับ ถอยอีกครับถอยอีกครับ มันถอยไม่ได้ ไม่มันติดโต๊ะติดอะไรก็ต้องต้องหลีก
โต๊ะครับ ไม่งั้นไม่ได้ออกมาครับ มันแค่เดินเฉยๆพี่มันไม่ได้โหอะไรมากมาย ไม่ใช่มัน
มันมัน มันยังไงครับ มันแค่เดินผ่าน
ไปแค่นี้เองพี่ ถ้างั้นคือ เงื่อนไขไม่ตรงกันมันก็คงไม่ได้ออกมาครับ ก็แค่เดินขึ้นมาค่ะพี่ แค่เดินขึ้นเองอะ
ทีนี้ค่ะต่อมาโรเบิร์ตกับปอ

ตอนที่นักข่าวที่ช่องสามไปถ่ายภาพจ๊อป
พอจะตอบไหมเดี๋ยวลองดูนะคะ
ข้อมูลครับผมสัญญานะครับแต่เรื่องนี้ผมไม่สบายใจเดี๋ยวผมออกมาอธิบายให้ฟังครับขอผมเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพี่ คุณผู้ชมคะมาดูข้อมูลจากทางตำรวจนิดนึง

พันธุ์ตำรวจเอกหญิงนับประพัฒน์นัทธสุมนต์

เกี่ยวกับบุคคลสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ก็บอกว่าจากการตรวจร่างกายพบบาดแผลที่ร่างกายของในจ๊อปค่ะ
เป็นรอยขีดขวนที่แขนและรอยช้ำที่ด้านหลังหัวไหล่
อายุของทั้งสองบาดแผลก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป
ก็ประมาณห้าถึงเจ็ดวันมันก็คือช่วงวันที่เกิดเหตุจริง
แต่รอยขวนนะคะมีลักษณะที่มันใหญ่กว่ารอยเล็บ
ไม่น่าจะเกิดจากเล็บขวนนะคะ
ส่วนรอยช้ำเกิดจากการถูกกระแทกด้วยของแข็ง
แต่ระบุไม่ได้ว่าเป็นของแข็งชนิดไหน
แต่ลักษณะมันไม่ได้เข้าข่ายเป็นร่องรอยจากการต่อสู้ค่ะ
อายุของบาดแผลเนี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน
นะคะจะถามว่าเกิดขึ้นมาตอนไหนเนี่ยก็อยู่ในช่วงประมาณนั้นค่ะ
ดูแล้วเป็นรอยเกิดจากการถูกเล็บข่วนหรือถูกอะไรข่วนเราระบุได้ไหมครับ
เป็นรอยถลอกนะคะเป็นรอยถลอก
ซึ่งถ้าถามมันเอ่อลักษณะบาดแผลหมอพูดได้เลยใช่ไหม ก็ ได้เลย
เป็นเป็นรอยถลอกที่ขนาดใหญ่กว่าเล็บ

รอยช้ำก็อายุอายุประมาณเท่ากันนะคะกับรอยถลอก
แผลของพยานตำแหน่งของบาดแผลนั้นน่ะไม่ได้เกิด

แล้วเหมือนกับอะไรครับ ก็ เอ่อ
กระแทกกับอะไรก็ได้ค่ะ

หมอไม่ได้ใช้คำว่าแน่นอนนะคะ
หมอบอกว่าไม่เข้ากับ ไม่เข้ากับ
ตำแหน่งมันไม่ค่อยไม่เหมือนกับการที่จะไปต่อสู้กัน
ตำรวจบอกว่าผลการตรวจบาดแผลตามร่างกายเป็นผลของในจ๊อปคนเดียวนะคะ
ผลตรวจของคนอื่นยังไม่ออกมาค่ะ
คือนอกจากตำรวจให้ทั้งห้าคนมาตรวจร่างกาย
ก็มีการสอบปากคำเพิ่มด้วยใช้เวลานานนะคะ ครับ

คือตอนสักเกือบจะห้าโมง
แซนค่ะคุณวิสานัทมโนมัยรัฐ
แซนก็ลงมาจากชั้นสองจากห้องพนักงานสอบสวน
แล้วก็ไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะ
นี่คือแซนนะคะก็รีบขึ้นรถไป
ใช่คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะคุณภาคภูมิ
คืออยากจะรอฟังอยากจะรอฟัง

เดี๋ยวเราจะให้ฟังค่ะครับส่วนจ๊อปกับโรเบิร์ต
จ๊อปก็คือนายนิทัศน์กิรติสุทธิสาธร
โรเบิร์ตคือนายภัยบูลศรีกาญจนานันต์ ครับ
ลงมาจากชั้นสองแล้วรีบขึ้นรถกลับไปเลยเหมือนกัน

ก็จะมีช่วงเย็นค่ำที่ปโรเบิร์ตแล้วก็กระติกเข้ามาที่สภ.เมืองนนทบุรีอีกรอบหนึ่ง

ก็อย่างที่ท่านได้ดูไปเดี๋ยวจะให้ดูช่วงที่คุณกติกกับคุณแม่คุณแตงโมได้พูดได้คุยอะไรกันอีกครั้งนะฮะ

ใช่ค่ะคือปอก็ชี้แจง

เกี่ยวกับประเด็นที่กำลังเล่าอยู่นี่แหละเรื่องของการให้ลบภาพลบคลิปสัมภาษณ์ตอนที่ไปช่องสาม
ลอง ฟังคำ ชี้แจง ดูนะคะ เชื่อ ว่าการ พูดที่มี ภาพประกอบเนี่ย

มาเนี่ยเราพูดปากเปล่า ไม่มีภาพประกอบ
ผมเชื่อว่าการพูดที่มีภาพประกอบเนี่ย ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจชัดเจนขึ้น
แต่หลังจากที่ถ่ายรายการเสร็จแล้วเนี่ย น้องนักข่าวที่เราเคยเจอและคุยกันเนี่ย
ก็มาขอผมว่าขอสัมภาษณ์
ผมก็บอกว่าวันนี้ผมไม่ไหวจริงๆผมเหนื่อยมากผมขอโทษนะ
แล้วน้องท่านเนี้ยก็เลยบอกว่าขอสัมภาษณ์จ๊อบได้ไหม

และหลังจากนั้นเนี่ยจ๊อบเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็ถอดเสื้อเปลี่ยนเสื้อ
โชว์แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเสื้อไม่ขาด
แต่หลังจากที่ถอดเสื้อและเปลี่ยนเสื้อแล้วเนี่ยพบรอยฟกช้ำ
จ๊อปก็เดินมาบอกผมบอกพี่ครับไม่เหมือนที่นักข่าวคุยกันตอนแรกว่าขอขายแค่เสื้อ
ตอนนี้มาเจาะที่รอยช้ำผมไม่สบายใจขอให้ลบได้ไหม
ผมก็ถามว่าทำไมถึงไม่อยากทำไมถึงอยากให้ลบ
พี่แค่นี้ประเด็นเราก็ตอบไม่ไหวแล้ว
ผมก็เลยเดินไปขอน้องนักข่าวดีๆว่าพี่ไม่ไหวแล้ว
แต่การตอบ ไม่อยากมีประเด็นอะไรอีก

ผมก็เลยบอกว่าลบวิธีไหน
ก็บอกว่า หรือพี่เอาเมมอันใหม่สลับกันได้ไหมจะได้สบายใจ
เขาบอกไม่เป็นไรครับ อันนี้ลบแบบ format เลย
ผมก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวช่วย format ให้ดูหน่อย
ทีมตากล้องก็ format ให้ดูจริงๆเราก็สบายใจ
หลังจากนั้นผมก็ไปขอบคุณดามบอกว่าดามพี่ขอบคุณนะ
ถ้าพี่อะ จะให้สัมภาษณ์อะพี่จะให้ดามก่อน
แล้วพี่อะมีงานอะไรอะ พี่จะหางานมา ให้ดามนะ
อันนี้คือประโยคที่ผมพูดกับน้องนะครับ
ผมรู้สึกผิดครับที่บอกให้น้องลบคลิปเนื่องด้วยผมเกิดจาก
ผมกังวล ผมไม่พร้อมที่จะมีประเด็น
อะไรมากกว่านี้อีกแล้ว ผมขอโทษพี่สื่อมวลชนทุกคนด้วยครับ
ขอให้จบการสัมภาษณ์เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ อ่านี่คือสิ่งที่เขาได้ชี้แจงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ